อัปเดตความคืบหน้าหน่อยแล้วกันนะคะจากกรณีที่หลายคนตกตกใจนะ

เพราะว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาช่อโกงนะคะทำบัตรเครดิตปลอมเสียหายกว่า สิบสาม ล้านบาท
ด้วยการโพสต์คลิปพระเดินทุดงในป่าแล้วก็มีการเช็คอินสถานที่ว่าเป็นวัดถ้ำเขาวง
ซึ่งก็เป็นวัดที่นักแสดงหนุ่มไปบวชนั่นเองค่ะ
และเมื่อวานช่วงบ่ายนะคะผู้สื่อข่าวได้ลงไปตรวจสอบที่วัดถ้ำเขาวงเลย
ซึ่งผู้สื่อข่าวได้รออยู่ด้านบนนะคะเป็นเวลานาน
ก็ไม่เห็นมีใครขึ้นมาสักทีค่ะ
ก็เลยขอลงไปดูเองละกันขอลงไปสำรวจดูภายในถ้ำ
พบว่าเป็นช่องเล็กจำนวนมากแต่ก็ไม่พบพระรูปใดเลยค่ะ
พยายามเดินสำรวจรอบก็ไม่พบใคร
จึงขึ้นมาเพื่อจะคุยกับเจ้าอาวาสแต่ก็ไม่พบใครอีกนะคะ
จากนั้นค่ะผู้สื่อข่าวก็ได้โทรสอบถามพระเมธีสุตาพรเจ้าคุณเหมือนเจ้าอาวาสวัดคีรีวันค่ะ
เจ้าคณะอำเภอปากช่องบอกว่ากรณีแบบนี้ถ้ายังไม่กล่าวคำอำลาจากการเป็นพระ
ถึงแม้จะไม่ได้ห่มผ้าเหลืองก็ยังถือว่าไม่ขาดจากการเป็นพระ
นอกเสียจากว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าเช่นฆ่าคนตายจะขาดจากการเป็นพระในทันทีค่ะ
ซึ่งคาดว่าวันนี้นะคะก็วันนี้แหละเนาะทางด้านภรรยาของคุณบอยจะมีการแถลงข่าวค่ะ
มีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนาะก็เป็นคุณบอยเองนะคะที่ออกมาแถลงข่าวนะจ๊ะ
ใช่แล้วคือตอนนี้พระบอยกำลังแถลงข่าวอยู่นะคะเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไง
ก็เดี๋ยวอัปเดตกันผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะได้ข้อเท็จจริงแล้วก็ชี้แจงในหลายข้อที่หลายคนสงสัย
อย่างการที่ว่ากลับไปห่มผ้าเหลืองอีกครั้งได้หรือไม่